ส่วนเรื่องของการไปดักยิงสัตว์ป่านะครับคุณผู้ชมฮะที่จังหวัดชายภูมิ
แม่เข้าไปดักสัตว์ป่าได้ยินเสียงกุ๊กกักกุ๊กกัก
วิ่งเข้ามาหาวิ่งเข้ามาหาปรากฏว่ายิงเปรี้ยงไปนึกว่าหมูป่า
เฮ้ยคนว่ะ นะฮะเหตุการณ์ไม่คาดฝันครั้ง นี้นะครับครับ เราจะแพ็คศพลง
เกิดขึ้นบริเวณภูเขียวครับบ้านบ้านหล่นนะฮะตะบนนางแดด
โนนเหมานะฮะเดินเท้าลัดเลาะลัดเลาะคุณผู้ชมดูทางดินะ
เดินลัดล้อขึ้นไปเส้นทางบนภูเขาเนี่ยระยะทางกว่าสี่กิโลเมตร
เหนื่อยนะครับไม่ใช่มันเดินไม่ใช่ทางลาบนะฮะเข้าไปยังจุดเกิดเหตุแล้วก็พบร่างของผู้เสียชีวิตคือนายสถิตกัญญาประสิทธิ์อายุห้าสิบสามปีถูกยิงเข้าที่ศีรษะด้วยปืนขนาดจุดสองสองเป็นปืนยาวนะส่วนผู้ก่อเหตุคือนายอนุชิตศรีทองอายุยี่สิบห้าปีเขาก็รอเจ้าหน้าที่อยู่ในที่เกิดเหตุนั่นแหละแล้วก็ปืนที่ใช้ยิงเนี่ยก็เอารอตำรวจอยู่ด้วย
เขาให้การบอกว่ามาล่าสัตว์แล้วก็ดักซุ่มยิงสัตว์ป่านะในบริเวณนี้เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าเนี่ยเดินใกล้เข้ามาก็คิดว่าหมูป่าแน่ๆซัดเลยหนึ่งเม็ดหนึ่งนัดเปรี้ยงนะเข้าไปดูเฮ้ยไม่ใช่หมูคนว่ะนะฮะเขา ก็บอกไม่รู้จะทำยังไงก็ตามผู้ใหญ่บ้านนะตามตำรวจนะฮะให้เข้ามาตรวจสอบเบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่มอบหมายให้ทีมกู้ภัยสว่างคุณธรรมโอ้โหคุณช่วยหน่อยนะฮะช่วยเอาร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยเดินลัดเลาะลัดเลาะลง
จากภูเขาสูงไปส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลหนองบัวแดงขณะที่ตำรวจนะครับคุมตัวนายอนุชิตนะครับแล้วก็เอาปืนของกลางเนี่ยส่งดำเนินดำเนินคดีข้อหาใช้ปืนยิงผู้อื่นจนทำให้เสียชีวิตครับ ค่ะ